คุณเขาบอกว่าถึงขนาดห้องแช่แข็งหรือว่าห้องฟรีสในตู้เย็นเนี่ย

ให้ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะฮะ
ถอดปลั๊กเลยใช่ปะ เรียกอะไรไว้

ข้าว โอเคเนาะ โอเค หนูก็ว่าทำไมควัน

หนูก็แวะเข้าไปดู โอ้โห ไอ้การ
หมดถังเลยใช้ไม่ได้แล้ว

ไอ้พวกป้า อ่า เย็นเย็น
ไม่มีข้าวกินแล้วกูวันนี้ โอ้ขอบคุณทุกคนมาก
น่ากลัว

หรือเปล่าเนี่ย ใช่ค่ะคือเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ค่อยได้เกิดขึ้นนะ
แล้วคุณคิดดูสิตู้เย็นมันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า

ใช่นะฮะอุปกรณ์ทำความเย็นก็ตาม

นี่ครับไฟไหม้ตู้เย็นในบ้านพักคนงาน
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีนะฮะ
ผู้หญิงเจ้าของคลิปเล่าให้ฟังบอกว่า
โอ้โหก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไฟมันลุกพลึบไหม้ตู้เย็นได้ยังไงฮะ
ตอนนั้นออกไปทำงานกันข้างนอกกันหมด
อยู่แต่เด็กแล้วเด็กเห็นควันออกมาจากห้อง
วิ่งไปตามผู้ใหญ่มาช่วยกันนะฮะ
พอเปิดห้องมาก็พบว่าต้นเพลิงมาจากตู้เย็น

เพื่อจะฉีดน้ำยาดับเพลิงอย่างที่เห็นในคลิปนะฮะ
แล้วก็ถอดป้องถอดปลั๊กอะไรให้เรียบร้อย
ส่วนสภาพตู้เย็นหลังจากที่ไฟดับแล้ว
ก็ที่เห็นนะผนังตู้เย็นปูดบวมด้วยความร้อน
นี่สภาพตู้เย็นคุณไม่น่าเชื่อเลยว่าไฟไหม้ตู้เย็น นะฮะแล้วตัวตู้เนี่ยมันก็ละลายไปแล้วนะฮะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยคุณถูกไฟลุกไหม้เหมือนกันนะครับ โอ้โฮ ดูสิ ใช่อื้อฮือ เนี่ยดูดิ โอ๊ย
ถามว่าตอนไฟไหม้ตู้เย็นเสียบปั๊กหรือไม่
ตอนนั้นก็ต้องเสียบปลั๊กไว้อย่างที่คุณอาริยาบอกตู้เย็นต้องเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลา ใช่ใช่
แล้วเย็นตามปกติด้วยไม่มีวี่แววว่าไฟจะไหม้เลย และวันนั้นนะของในตู้เย็นเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ มีแต่กับข้าวแต่ไม่มีวัตถุไวไฟแต่อย่างใดนะฮะ โอ้ ค่ะ
ฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเมื่อของในตู้เย็นเยอะคอมเพสเซอร์ตู้เย็นก็ทำงานหนัก
จนทำให้ระบบไฟฟ้าของตู้เย็นลัดวงจรเกิดติดไฟก็อาจจะเป็นไปได้

ว่าของเยอะมากเกินไปหรือเปล่าหรือบางตู้เนี่ยเสียบปลั๊กไว้แต่ไม่มีของแช่เนี่ยก็อันตรายได้เหมือนกัน
เออจริงคุณแบบทำความเย็นมันก็เย็นเกินไปอะไรอย่างนี้ฮะ

เรื่องของการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเฉพาะตู้เย็น

คือเลือกซื้อตู้เย็นที่ได้มาตรฐานนะมอกต่าง

อายุการใช้งานด้วยนะก็สำคัญเหมือนกัน